คุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงพรรคอนาคตใหม่ตอนนี้นะคะนอกเหนือจากได้คะแนนเสียงค่อนข้างเยอะเกินความคาดหมายของพรรคแล้วนะคะ
การเลือกตั้งที่ผ่านมาโดนคดีก็หลายเรื่องเหมือนกันนะคะ
ก่อนหน้านี้โดนไปสองแล้วพรบคอมพิวเตอร์
อันนี้โดนพรบคอมพิวเตอร์ไปที่เขาวิจารณ์เรื่องพลังดูด
ตอนนั้นวิภาควิจารณ์แล้วก็ถูกฟ้องเอาไว้

อยู่ที่อายการแล้วใช่ค่ะแต่อายการยังไม่ได้สั่งฟ้องนะแต่สำนวนอยู่ที่อายการแล้ว
อีกหนึ่งเรื่องก็พรบคอมพิวเตอร์เหมือนกัน
รองหัวหน้าพักพลโทพงศกรรอดชมพูไปแชร์ข่าวปลอม
กรณีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณที่ดื่มกาแฟแพงอะ
โพสต์ข่าวนี้โพสต์ปุ๊บลบเลยแต่นี่ก็โดนฟ้องเหมือนกัน
ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์อันนี้สองเรื่องแล้วนะ
ก็โดนหมายเรียกหัวหน้าพักอนาคตใหม่
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจก็โดนหมายเรียก
คือเป็นหมายเรียกสองข้อหานะคะเป็นความผิดตาม
ก่อความกระด้างกระเดืองเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ
สองก็คือเป็นกรณีการช่วยเหลือผู้ต้องหากระทำความผิด
โดยให้ที่พำนักซ่อนเร้นหรือทำการใดเพื่อไม่ให้ถูกจับ
สองข้อหานี้ถ้าดูโทษนะคะโทษจำคุกสูงสุดถ้ารวมกันแล้วเนี่ย
เกือบสิบปีนะคะคือโทษหนักเหมือนกัน
นายธนทรหัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็เลยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
หัวข้อก็คือเมื่ออำนาจมืดไม่ยอมปล่อยอนาคตใหม่
ซึ่งก็บอกว่าตัวเองเพิ่งกลับจากเดินสายขอบคุณประชาชนนะสองวันห้าจังหวัด
กลับบ้านยังไม่ทันได้พักเลยมาเจอเรื่องร้อนที่ไม่น่าจะเป็นเรื่อง
มีหมายเรียกมาที่บ้านสองข้อหาอย่างที่บอกค่ะ
บอกว่าให้ไปรายงานตัวที่สนปทุมวันหกเมษายนนี้
ยังสงสัยอยู่ว่าตัวเองไปก่อความกระด้างกระเดืองหรือเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศตอนไหน
อันนี้โพสต์ตั้งแต่ทางฝ่ายกฎหมายคอสชยังไม่ได้ชี้แจงนะ

เดี๋ยวครู่เดียวทางคอสชทางฝ่ายกฎหมายเขาชี้แจง
อันนี้เรื่องหนึ่งค่ะอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะที่การพักอนาคตใหม่ค่ะ
นายปิยบุตรแสงกระหนกกุลโพสต์ภาพหมายเรียกผู้ต้องหาหนึ่งฉบับนะคะ
มีข้อความบอกว่าวันนี้ก่อนออกไปทำงานเห็นหมายเรียกพยานกรณีแถลงการพักอนาคตใหม่
กรณียุบพักไทยรักษาชาติตัวเองเป็นผู้อ่านแถลงการฉบับดังกล่าวเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้า
เจ้าหน้าที่ให้ไปพบปอทวันนี้เวลาสิบสามนาฬิกา
แต่ปรากฏว่าเพิ่งได้รับหมายเรียกพยานก่อนเที่ยงวันเดียวกัน
ซึ่งความจริงเป็นหมายเรียกที่มีมาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเพิ่งได้
ส่งมาถึง เพิ่งถึงตอนกลางวันแล้วก็ต้องไปพบตอนบ่ายโมงอย่างเงี้ยมัน
ตลอดสัปดาห์นี้เราก็พยายามเรียกร้องให้กรกตเปิดคะแนนเสียงเลือกตั้งรายหน่วย
แต่ทำไปทำมาช่วงนี้เรากลับได้ของสะสมที่ระลึกเป็นหมายเรียกแทน
ซึ่งในโพสต์นี้ของอาจารย์ปิยบุตรนะคะนายธนทรหัวหน้าพักก็ไปคอมเมนต์ด้วยนี่
คุณโดนไปหนึ่งผมโดนไปสองแล้วแข่งกันไหมใครมากกว่ากันอะไรอย่างนี้
อันนี้โพสต์กันเมื่อเช้าเช้าใช่ไหม นี่ยังไม่รวมล่าสุดเมื่อบ่ายๆเย็นๆนะ ใช่
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ขาดคุณสมบัติการเป็นสอสอนะ ก็ต้องไปดูว่ากรกตจะว่ายังไง

และวันนี้นายธนทรนะครับได้ขึ้นรถแห่รอบกรุงเทพเพื่อขอบคุณประชาชนชาวกรุงเทพ
ไว้วางใจในการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็เลือกผู้สมัครของพักอนาคตใหม่นะฮะ
ทั้งเขตที่ไม่ได้เป็นสอสอก็ได้คะแนนมาเยอะนะครับ
โดยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี
อ่า ตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่ายังไม่รู้ว่าไปมีพฤติกรรมแบบไหนถึงถูกดำเนินคดี
ไม่ได้สะทกสถานอะไรเกี่ยวกับหมายเรียกที่เกิดขึ้น
ทั้งธนาธรและปิยบุตรเตรียมใจ ไว้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้ไม่ช้าก็เร็วจะต้องเกิด
พวกเรารู้อยู่แล้วว่าจะต้องถูกกระทำเช่นนี้นะครับ
ดังนั้นไม่ได้สะทกสถานพร้อมจะเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง
ผมก็ขอเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างนี้ว่า
พวกเรานะครับธนาธรปิยบุตรและชาวอนาคตใหม่ทุกคนเราไม่มีอะไร
เราไม่มีคุกไม่มีตารางไม่มีกฎหมายไม่มีปืนไม่มีรถถัง
สิ่งเดียวที่เรามีก็คือพรรคอนาคตใหม่
นี่คืออาวุธเดียวที่ธนทรและปียบุตรมีคือพักอนาคตใหม่
พรรคที่จะยึดมั่นต่อสู้กับเผด็จการทหารอย่างเข้มแข็งในอนาคต
สำหรับหมายเรียกที่มีมายังนายธนทร
นะฮะตกลงเป็นคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าแปด
ในช่วงที่มีนักศึกษาไปชุมนุมตอนครบหนึ่งปีการยึดอำนาจของคอสช.
โดยพันเอกบุรินทองประภัยซึ่งเป็นฝ่ายกฎหมายของคอสช.
มีชื่อในหมายเรียกที่เป็นผู้ไปแจ้งความเอาไว้
พันเอกบุรินบอกว่าหมายเรียกนายธนทรเป็นกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
มีการชุมนุมที่นำโดยกลุ่มนักศึกษากลุ่มดาวดินและนายรังสิมันโรม
ซึ่งนายรังสิมันโรมปัจจุบันคือว่าที่สสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคอนาคตใหม่แล้วลำดับนี้ได้ด้วยนะฮะ
ในวันดังกล่าวนะครับช่วงปีห้าแปดมีการชุมนุมปิดล้อมสอนอปทุมวัน แล้วมีผู้ชุมนุมถูกจับห้าคน
พันเอกบุรินบอกว่าขณะนั้นระหว่างที่การชุมนุมใกล้จะยุติเจ้าหน้าที่กำลังออกมาติดตามจับกลุ่มตัวนายรังสิมันต์โรม
แต่ปรากฏว่านายรังสิมันไหวตัวทันวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีไปขึ้นรถตู้คันหนึ่ง จากการตรวจสอบพบว่ารถคันดังกล่าว เป็นของนายธนาธร ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าทำไมนายธนาธรถึงออกถึงถูกออกหมายเรียกเกี่ยวกับทั้งมาตราหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็เรื่องของการไปช่วยเหลือปิดบังซ่อนเร้นผู้กระทำความผิด
แต่คนก็เลยถามว่าโอ้โหเหตุการณ์มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม เออ ทำไมเพิ่งมาออกหมายเรียกว่าตอนนี้
ก็ได้รับคำชี้แจงมาว่าก็เพิ่งตรวจสอบรู้ว่ารถตู้คันดังกล่าวเป็นของนายธนทร
แล้วก็มีการเปลี่ยนพนักงานสอบสวนกว่าสามชุดอืม
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนเปิดเผยนะคะ
สาเหตุที่ออกหมายเรียกตอนนี้เพราะว่าเปลี่ยนหัวหน้าพนักงานสอบสวนมาแล้วตั้งสามชุด
คนล่าสุดตรวจสอบพบว่าอ๋อคดีนี้ยังตกค้างอยู่
เป็นเรื่องความมั่นคงก็เลยมาหารือตัวเองก็เลยสั่งการว่าออกหมายเรียก
ตำรวจมีพยานหลักฐานเพียงพอก่อนออกหมายเรียกก็เลยยืนยันว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ไม่ได้มาดิสเครดิตใครไม่ได้มีใบสั่งจากใครตำรวจทำงานตรงไปตรงมา
แล้วก็เตือนว่าอย่านำเรื่องนี้เรื่องของการออกหมายเรียก
มาเป็นเครื่องมือใช้ประโยชน์นะคะซึ่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะคะคุณธนทรหัวหน้าพักอนาคตใหม่มาออกรายการ
ใช่ครับ แล้วก็สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์พลตำรวจเอกศีวราด้วย
ลองไปฟังบางช่วงบางตอนดูนะคะ ที่มันตกค้างอยู่เนี่ย
เพราะว่าหัวหน้าคณะพนักงานสวนเนี่ยเขาย้ายคนแรกย้าย
คนที่สองเกษียณคนที่สามตัดโอนไปอยู่ปปงมันก็เลยค้าง
มาถึงทุกวันนี้ฮะแล้วก็จะมันจะไปให้
คือพาหนีเหรอคะคือพาคุณรังสิมันโรมหนี

นะฮะนะฮะก็ผมเรียนได้อย่างนี้ว่าไม่ไม่เกี่ยวเรื่องการเลือกตั้งนะครับ

ยืนยันว่าไม่มีการกันแกล้งนะครับ
ผมมีข้อสังเกตนิดหนึ่ง ยังไง
คือคุณศรีวรยาให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่บอกว่า

ว่าถ้าผมโดนไอ้สองร้อยคนตรงนั้นก็โดนด้วย

คุณธนทรแน่ใจนะว่าคุณธนทรจำเหตุการณ์คืน

ผมไม่ได้ไปบอกว่าโอ้โหบุกโรงพักอะไร

คุณธนทรอาจจะจำไม่ได้ป่ะคะ

กับประชาชนที่ไปให้กำลังใจ นะครับ
แล้วก็ทุกคนก็นั่งคุยกัน

ดังนั้นผมก็ยังงงอยู่เลยว่า

ไม่เป็นไรเดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยววันเสาร์ไป ค่ะ
ซึ่งจะเกณฑ์คนไปเป็นกำลังใจ

เราไม่มีระบบ เกณฑ์

ที่เกณฑ์ไปได้เป็นคันรถคันรถไม่มี นะครับ
ทุกครั้งไม่ว่าเราจะจัดปลาใสก็ดีนะครับ
ว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไรก็ดี
เกิดจากความสมัครใจของสมาชิก
ของกลุ่มคนที่สนับสนุนพวกเราทั้งหมด
ถ้าใครอยากมาผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ก็ต้องขอบคุณกันที่มาให้กำลังใจกัน
ที่มาแสดงพลังที่อยากจะเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลง

คือในรายการถามตรงเนี่ยนายธนทรยังชี้แจงบอกว่า
วันนั้นเขาไม่ได้พานายรังสิมันโรมหนี

การชุมนุมแยกย้ายเรียบร้อย
นายรังสิมันโรมพบตำรวจอะไรเรียบร้อย
ก็เดินออกมาเขาเห็นเดินอยู่ริมถนน
เขาก็นั่งรถตู้เพราะไปสังเกตการดูการชุมนุม

เห็นคนเดินอยู่ริมถนนตอนนั้นยังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ

ก็รู้จักกันแต่ไม่ได้สนิทกันไม่ใช่ไม่รู้จักกันเลย
ถูกต้องก็อาจจะไปไหนอะไรยังไง
บอกว่าอ๋อเนี่ยจะหาแท็กซี่ก็แล้วงั้นก็ขึ้นมาสิเดี๋ยวผมไปส่ง
อันนี้ที่นายธนทรชี้แจงนะที่เหลือก็ต้องไปว่ากัน
ที่ หก เมษา ที่พนักงานสอบสวนเขาเรียกพบนะครับ